คุณผู้ชมคะนักเรียนต่างสถาบันตีกันอีกแล้วนะคะ
กลางถนนที่นนทบุรีมีคนเห็นแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
แต่ตำรวจก็พยายามรวบตัวคนที่ก่อเหตุไปดำเนินคดีค่ะ

ดูสิคะเป็นสิบคนกลางถนนนี่ค่ะ
เป็นนักเรียนช่างกลสองสถาบันนะคะตีกันนะคะ
ก็มีคนเจ็บอะแน่นอนเหตุการณ์เกิดขึ้นแยกไฟแดง
เลี่ยงเมืองนนทบุรีตรงข้ามปากซอย
พิบูลสงคราม สิบห้า อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ

นักเรียนสองสถาบันมีมีดกันด้วยนะ นะคะ
แล้วก็ไล่ตีไล่ทำร้ายกันจริงแล้ว
มีเสียงเหมือนเสียงปืนด้วยนะคะ หนึ่งนัด ครับ
แล้วไม่สนใจใครไม่สนใจคนเดินผ่านไปผ่านมา
ไม่สนใจรถคันอื่นหลังเกิดเหตุเนี่ย
บางคนหนีไปได้ บางคนถูกตำรวจจับ ครับ
ตำรวจจับตัวนักเรียนที่ก่อเหตุได้ทั้งหมด สิบสาม คน
เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหก เจ็ดคนนะคะ
นักเรียนวิทยาลัยไทยอาชีวศึกษาหกคน
ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ชั้นปวชปีหนึ่งปีสอง
อายุเนี่ยสิบหกถึงสิบแปดประมาณเนี้ย ก็มีอาวุธด้วยค่ะ
พระสองด้ามมีมีดปลายแหลมมีสนับมือ
ก็เป็นอาวุธของฝั่งนักเรียนวิทยาลัยไทยอาชีวศึกษานะคะ
โอ้โหดูอาวุธแต่ละอย่างนะมีคนเจ็บนะครับ
เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหกนะครับถูกฟันบาดเจ็บไปสามคนนะครับ
มีคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะฮะถูกฟันเข้าที่แขนซ้ายนะฮะ
อีกคนนึงอายุสิบแปดถูกฟันเข้ากลางหลัง ที่อายุสิบเจ็ดอีกคนนึงเนี่ย
ถูกฟันเข้าที่ชายโครงขวานะครับอาการสาหัสนะฮะคนนี้
นี่ครับแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของคดีนะครับ
ตำรวจเนี่ยก็ดำเนินคดีกับคนที่ใช้อาวุธไปทำร้ายเขานะครับ
มีคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดอีกคนหนึ่งอายุสิบหกเท่านั้นนะครับ
สองคนนี้ข้อหาเรื่องการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควร อายุสิบเจ็ดอีกคนนึงก็โดนเรื่องของสนับมือนะครับ
แล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไปเจ็ดคันนะที่ใช้ขี่ไล่ตีกันเนี่ย
ก็ได้จากคนที่ทิ้งรถหลบหนีนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ใช้อาวุธ
ตำรวจก็ปรานีฮะก็ทำประวัติเรียกผู้ปกครองมารับตัวไป ค่ะ
แม่ มันจะเข็ดไหมเนี่ย นะเดี๋ยวก็มีอีก นั่นน่ะสิ